ฉันมีความสนใจมากค่ะ สนใจอะไรคะคุณพี่
คุณอ้ำมีกิ๊กเป็นชาวเกาหลีกิมจิอะไร
อย่ามาไอ้นั่นสินี่เลยค่ะ
ซุบซิบกับหมวยแซ่บเขาบอกว่า
พังโสดแล้วแซ่บไร้แฟน
แต่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อไม่เคยเหงา

ไปเกาหลีกระทบไหล่หนุ่มตีระดับโอป้ามาหยกก็รวมกวนเพื่อนไปเที่ยวหัวหินอีกนะคะ
หาความสุขใส่ตัวสวยรวยแซ่บคาดว่าคงสดอีกไม่นาน
ใช่ไหม ว่าซิยังไง นี่ล่าสุด ก็ใช่เกาหลีคนเดียวกันเกาเกาหลี
เกาหลีนี่นี่ เคยเจอเหรอ อ๋อฉันเคย เจอนัดมากับชาย
ตอนนั้นฉันไปกินข้าวกับชายที่พารากอนตอนไปซื้อของเซลล
แล้วก็เจอกันอย่างนี้เหรอนั่นเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยชื่อเจค่ะ

เขาบอกเป็นนุ่มเกาหลีเนี่ยบินมาพักผ่อนที่เมืองไทยกับ

หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ย

เล่งลุงถ้าถอดเสื้อขนาดนี้ก็คง

อะไรลูกนะ อะไรเอาไป เป้าเป้า เล่งลุง
คือเขาเขาเป็นสุภาพบุรุษช่วยถือกระเป๋าให้กับพี่ยุ้ยป้าป้า

นึกออกป่ะคนยังจึง

นี่ ก้องปิยะไม่ต้องสงสัยมั้ย
ดังพันกรยังถือจราเข้เบอร์เคลลี่เลย
พี่แดงเขาเลิกสงสัยนานแล้วค่ะ

อันนี้ก็ไม่มีอะไรรู้อันนี้ดูไม่รู้ มีรูปอีกไหมคะมีรูปอีกไหมคะ
ดูรูปชุดดำโผล่พอยเท้ายิ่งกว่า กลับไปที่กระเป๋าคลัชอีกทีนะฮะกระเป๋าแววไป จะถามเพื่อ
เอาวิเคราะห์มดดำ เรด้าคุณแม่ว่ายังไงคะเรด้าคุณแม่ว่าไงคะเรด้า ดูดูดูดู ดูกระเป๋า

พี่อ้ำก็สบายของเขาอยู่แล้ว

นี่คืองานของชายที่เขาจัดแอปแฟป

อยู่ที่เกาหลีอย่างนี้เหรอคะ

รู้สึกเอาเสื้อมาขายในงานของชายด้วยแหละอะไรอย่างนี้